ไปดูเรื่องของทริปรถมอเตอร์ไซค์วิบากกันหน่อยไหม

ใจเย็นดูข่าวให้จบก่อนเอ๊ะมันเป็นเรื่องอะไร

เข้าใจว่ารถมอเตอร์ไซค์วิบากมันค่อนข้างจะเสียงดัง เสียงดัง

เขาทำเนี่ยเขาบอกว่ามันเป็นเรื่องของการทำบุญการกุศลช่วยเหลือเด็กด้วยนะคะ
ที่จังหวัดเพชรบูรณ์เขาถ่ายคลิปกันไว้ได้
เอาเป็นว่าคุณผู้ชมลองไปดูคลิปด้วยเดี๋ยวมาเล่าให้ฟัง
บ้านเห่ามันเป็นเหตุการณ์ตอนที่มอเตอร์ไซค์วิบากคุณผู้ชมเห็นแล้วแหละพอจะรู้คือมอเตอร์ไซค์วิบากเนี่ย
เขาค่อนข้างจะมีเสียงอยู่แล้วนั่นแหละก็ไปลงไว้นะคะในกลุ่มที่ชื่อว่า

เป็นจังหวะที่กลุ่มมอเตอร์ไซค์วิบากเนี่ยขี่ผ่านหมู่บ้านแห่งหนึ่งอยู่ที่ตำบลบ่อรังอำเภอ
เชียนบุรีค่ะถามว่าแล้วมาขี่แบบนี้ทำไม
เสียงมันดังหรือเปล่าเขาบอกว่าอันนี้มันเป็นทริปที่หารายได้สมทบทุน
สร้างสนามฟุตบอลให้กับโรงเรียนบ้านมาบสมอค่ะ
ตำบลท่าโรงอำเภอวิเชียรบุรีแต่แต่มันมีดราม่าเกิดขึ้นทันทีค่ะ
แล้วก็มีสองฝั่งสองฝ่ายที่เขาวิพากษ์วิจารณ์กันดราม่าแรกก็คือเขาบอก
เสียงท่อมันดังอะมันรบกวนชาวบ้าน
มีคนเข้ามาแสดงความคิดเห็นเต็มไปหมด บางคนอย่างที่บอกเห็นด้วยไม่เห็นด้วย
คนที่เขาบอกว่าแหม่วิจารณ์ที่บอกไม่เห็นด้วย
ก็บอกนี่มันแต่งรถผิดกฎหมายหรือเปล่าเสียงท่อก็ดัง
กระจกมองข้างก็ไม่มีแต่ตำรวจก็ไม่จับ
อย่าเอาเรื่องทำบุญมาบังหน้าเพราะว่าเสียงท่อมันดัง
ชาวบ้านเขาเดือดร้อนถ้าจะทำบุญอันนี้เขาบอกนะคอมเมนต์นะ
โอนเงินบริจาคผ่านแอปพลิเคชันก็ได้ไม่เห็นต้องออกทริปแบบนี้เลย
ส่วนอีกฝ่ายออกมาตอบโต้กันแบบนี้ค่ะว่า
แม้หลายคนคอมเมนต์พูดแรงไปไหมเขาไม่ได้มาขี่แบบนี้ทุกวันซะหน่อย
ท่อดังก็จริงแต่ไม่ได้สร้างความเดือดร้อนทั้งเดือนทั้งปีขนาดนั้น
อยากให้เปิดใจให้กว้างเพราะเขามาทำบุญปรับปรุงสนามฟุตบอลให้เด็ก
หลายคนบริจาคเงินสนับสนุนให้กิจกรรมเพื่อสังคม
เด็กนักเรียนก็ดีใจลองทำ สิ่งดีๆเพื่อสังคมดีกว่าวิจารณ์แบบ นี้ อืม ครับ อ๋อ
คุณผู้ชมเลือกทีมไหนก็บอกมาแล้วกันนะคะ
เขามีจุดประสงค์นะรวมตัวกันแบบนี้เพื่อการทำบุญนะฮะ